พี่ครับสวัสดีครับ ผมพาคนที่ช่วยพี่ ระวังระวังจะเจ็บ ผมรู้สึก

ขอบคุณยังไงครับพี่คือผมไม่รู้
เลือดเดียวกันเนาะ ขอควาย
ก็พอหลังจากที่เขาบอกว่าเริ่มเอาคนจีขึ้นไป

คือมันจะมียิงกันอยู่ใกล้เรามากอยู่ตลอดเวลา

คือเวลามีเสียงยิงอะไรอย่างนี้น้องแบบคือ

ก็ต้องหลบต่ำหมอบอะไรอย่างนี้

แต่ละนาทีกว่าจะหมดชั่วโมงแล้ว

แค่ห้าง Terminal ทเวนตี้วัน เท่านั้นนะคะ
แต่ว่าเกิดขึ้นเบี้ยบ้ายรายทางก่อนหน้านี้
แล้วก็แต่ละจุดแต่ละจุดก็เกิดความสูญเสียนะคะ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ย

ที่ยังไม่ได้ฟื้นเต็มกำลังนะคะ
จริงประเทศเราหรือว่าสังคมเราก็
ก็ยังรู้สึกอยู่มากนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตามตัวเลขของกรมสุขภาพจิตเนี่ย
มีคนหลักร้อยนะคะ
ที่ต้องได้รับการเยียวยาในระยะ
อาจจะในระยะยาวซะด้วยซ้ำไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้บาดเจ็บนะคะ

หรือแม้กระทั่งตัวผู้บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ลำดับที่มีการกันกรองกันเป็นกลุ่ม

ก็ยังควรจะได้รับการเยียวยานะคะ
คนที่แค่ มองเห็นหนีทัน
ก็เป็นหนึ่งในคนที่ควรจะเข้าไปตรวจเหมือนกันนะคะ
ว่าเราได้รับผลกระทบทางจิตใจแค่ไหน
แล้วมันจะมีผลต่อการใช้ชีวิตหรือไม่

จะอยู่ในสังคมไปอีกนานทีเดียวนะคะ
ในแง่ของ ภาพจำอันเลวร้ายนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกคือต้องลุกให้เร็วนะคะ

เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่า
เราเห็นความช่วยเหลือกันไม่น้อยเลย
หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต้องทำอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าในระหว่างที่รอให้เกิดความช่วยเหลือ
ในระหว่างที่รอให้เกิดความรอดชีวิต

เราจะเห็นได้ว่าทุกคนจะมีเรื่องเล่าหมดเลย

ท่านแรกค่ะดิฉันจะให้คุณหมอท่านนี้มาคอยมาคอยบอกว่า

หรืออันนี้ถามได้แต่ว่าไม่พูดถึงดีกว่า
อย่างนี้ในรายการบอกคุณหมอไปแล้วนะคะ

บางครั้งคำถามของเรามันควรหรือไม่ควรนะคะ

แต่ไม่น่าจะเหมาะตอนนี้หรือเปล่านะคะ
คุณหมอเป็นโคศกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ดรนายแพทย์วรสโชธพิทยสุนนท์

คุยกับคุณพ่อนะคะอาจารย์ทวี
ที่มาให้ความรู้เรื่องของโคโรนาไวรัสนะคะ
ส่วนอีกสองท่านค่ะท่านแรกก่อนเลยนะคะ

แต่ว่าจิตใจต้องดีมากค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าเป็นกลุ่มคนท้ายเลย

คุณนภารัฐวาริการ
อีกหนึ่งท่านที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดเบี้ยบ้ายรายทางเนี่ย
เป็นท่านที่ไปกอดกับเจ้าที่ตำรวจท่านนั้นแหละนะคะ
คุณพัทธพลพรมอ่อนนะคะ

ไม่รู้คุณหมอคือบอกได้เลยนะคะ
คือสวนขึ้นมาได้เลยว่าบางคำถามไม่น่าจะเหมาะที่จะถาม
หรือบางคำถามอย่าถามเลยครับบอกได้เลยนะคะ

อันไหนอยากไม่อยากเล่าหรือไม่อยากพูดถึงก็ได้นะคะ
ก็อย่างที่เราเห็นไปในภาพข่าว
คุณหนึ่งก่อนเลยคุณหนึ่งคือคนที่อยู่ประสบเหตุระหว่างทาง
ใช่ไหมคะแล้วก็ได้ไปช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการพยายามจะสกัดกั้นเขาไว้ระหว่างทางใช่ไหมคะ
ในขณะที่คุณคือคนที่น่าจะเป็นกลุ่มคนท้ายเลยใช่ไหมคะ
ที่ได้ออกจากห้าง Terminal Twenty One
ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายหรือเกือบท้าย
คือชั้นบนเราขึ้นไปออกทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ดิฉันมาที่ขอสุภาพสตรีก่อนนะคะ
คุณหมอสะกิดด้วยนะคะอันไหนไม่อยากให้ถามค่ะ
คุณนุษย์ค่ะ วันนั้น เริ่มต้นจากการ เหตุการณ์เนี่ย
เราเห็นหรือเราแค่ได้ยินเสียงหรือมันเริ่มต้นจากภาพจำแรกคือแบบไหนคะ
บอกร้านร้านค้าที่เราไปได้นะคะ ได้
ก็รอสั่งอยู่พอตอนที่ยืนรอค่ะ
ได้ยินเสียงกราดนะคะกับปืนนะคะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาปิดปิดประตูตรงที่จะเข้ามาค่ะ
ก็เลยถามเขาว่ามีเหตุอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่ามีคนร้ายแต่ว่าเขาก่อเหตุจากที่อื่น
แล้วเขามาที่นี่ก็
เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าให้หลบอะไรนะคะเพียงแต่เขาปิดประตู
เราก็ยืนอยู่แป๊บนึงพอได้น้ำเราก็เริ่มคิดว่า
มันจะรุนแรงไหมเหมือนเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาอะไร
เราก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะถ้ามันรุนแรงเราจะหลบตรงไหน
แต่จริงโดยปกติตัวเองคือจะออกกลับไปเลยค่ะ
แต่ว่าตรงห้างนี้พอปิดประตูนี้แล้ว
ประตูที่ออกข้างหลังมันไกลอะค่ะคือมันก็

ก็เหมือนหาพวกอะเพราะเราไปคนเดียว
ตอนนั้นก็คือซื้อของอยู่คนเดียว
ตอนที่ซื้ออยู่ในร้านกาแฟใช่ไหมคะ
ที่ตอนที่ได้ยินเสียงถามได้เนอะ ค่ะ ได้ค่ะ ครับ
ตอนที่ได้ยินเสียงเนี่ยนะคะคือได้ยินเสียงรู้สึกว่าใกล้ใกล้ตรงที่เราอยู่ไหมคะ
คือตอนที่บอกระบุแล้วด้วยว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ
ทีนี้พอตัดสินคือเนื่องจากปิดประตู
เราก็เลยเราเลยเข้าค่ะก็เริ่มถอยถอยไปหาที่เตรียมว่าเราจะต้องหลบตรงไหน
ตอนนั้นทุกคนก็รู้แล้วหรือยังคะว่าเกิดอะไรขึ้น
คือน้องที่ตรงฟู้ดเขาก็ยังขายของยังอะไรกันปกตินะคะ
เดินไปที่หน้าฟู้ดน่ะมันจะมีแบบกลุ่มที่เขามาสัมภาษณ์

ก็ประมาณห้าถึงสิบนาทีทุกคนก็ยังปกติอยู่เลยอะค่ะ
คือเขายังไม่รู้เลยค่ะตรงนี้
แต่ว่ามีน้องคนนึงที่มาเหมือนเราอะค่ะ
เขาบอกว่ามีเหตุคือเขาดูจากเพจนะคะ
ก็ไปถามเขาว่าอะไรเหรอน้องก็เอามาให้ดู
ว่าอันนี้มีผู้ร้ายที่เขาก่อเหตุที่อื่นอะไรอย่างนี้

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะกลุ่มไม่ใช่กลุ่มสีตัวคุณนุษย์เองเนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วไปหลบอยู่ในจุดไหนของห้างคะ
ก็พอแป๊บนึงอย่างที่บอก
พอจากตรงนี้แล้วพอยืนเรายืนอยู่อะค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เขาก็มาโบกมือบอกว่าให้หลบ
เจ้าหน้าที่นี่คือเป็นตำรวจแล้วหรือว่าเป็นพี่รอปภ เป็นพี่รปภ.
เป็นเจ้าหน้าที่ห้างมั้งคะคิดว่าเขาบอกให้เราไปหลบ
คือก็พอคุยกันปุ๊บก็วิ่งเข้าไป
มีมีเจ้าหน้าที่ก็เลยวิ่งตามเขาอะค่ะเจ้าหน้าที่ของฟู้ดนะคะ

แล้วทีนี้คนนี้เขาก็วิ่งเข้าไปในห้องเก็บของพนักงาน
ซึ่งอยู่ด้านหลังด้านหลังของชั้นชั้นอะไรอย่างนี้
คือจุดที่คุณนุษย์เข้าไปหลบเนี่ยคือด้านหลังของฟู้ดแลนด์
มันคือถ้าเรามองแบบนี้ด้านหน้าคือทางเข้าตรงที่คิดเงินนะคะ
ตรงเข้ามาแล้วตรงเนี้ยก็จะมีชั้นชั้นชั้นอ่าแล้วพอถ้าสุดสุดของทางอะ
มันก็จะมีห้องอะค่ะ บริเวณใช่ ค่ะเป็นส่วนของ
เป็นส่วนที่ไม่ใช่ส่วนที่ลูกค้าจะเข้าไปเดินใช่ไหมคะ
ทีนี้ตอนที่เข้าไปหลบกันตอนนั้นเนี่ยทันเห็นตอนแรกไหมคะ
ว่าคือคนกระจัดกระจายกันไป
เห็นค่ะก็คือเราพอเขาบอกให้หลบก็วิ่งกันกรูกันเข้าไปห้องนี้ค่ะ

กลุ่มของคุณนุษย์เนี่ยไปอยู่ร่วมกันในห้องนั้นเก้าคน

เด็กผู้ชายเนี่ยคิดว่าประมาณคิดว่าประมาณ
เจ็ดแปดขวบแล้วก็เด็กผู้หญิงน่าจะสักสิบถึงสิบสองคิดว่า

มากับคุณแม่เขาอะค่ะสามคนแม่ลูก
ทีนี้พอที่เราไปหลบตรงนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
จากนั้นคือทุกคนก็เริ่มดูจากโซเชียลมีเดียแล้ว
พอเข้าไปก็บอกกันว่าปิดเสียงโทรศัพท์ให้อยู่เงียบ
แล้วก็เขาก็ตอนแรกไฟเปิดอยู่
ก็ปิดไฟแล้วก็คนก็บอกว่าพี่ล็อกประตูด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มี
มันจะมีแบบเหมือนกำแพงกั้นอยู่ตรงกลางอันหนึ่ง
น้องผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งอยู่ตรงนี้
แล้วก็ของพี่เข้ามาตรงนี้มันนั่งได้สี่คน

ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบติดกำแพงอะค่ะ
พอตัวนั่งได้อะค่ะ
นั่งได้สี่คนก็มีพี่มีน้องที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็มีเด็กสองคน
แล้วข้างหน้าก็มีอีกเหมือนจะมีสองแล้วอีกคนนึงวิ่งมาทีหลัง
ก็เปิดให้เข้าก็เลยเป็นเก้าคน
ตอนนั้นเนี่ยนะคะพอไปรวมตัวกันแล้วก็มีคนบอกว่าให้ล็อกประตู
ใช่ไหมคะคือในกลุ่มเราอะค่ะในกลุ่มเราก็บอกล็อกประตูด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดไฟ

ไม่ค่ะเป็นประตูไม้คิดว่าเป็นประตูไม้
แล้วเวลาล็อกเนี่ยคือล็อกแค่แบบกดคลิกลงไปหรือว่าเป็นเหมือนกับแบบ
ไม่ ล็อกกดเฉยไม่ได้เป็นกร
ทีนี้ตอนจังหวะที่วิ่งกรูกันเข้าไปแล้วไปอยู่ในห้องได้ซึ่งนับได้ประมาณเก้าคนเป็นน้องสองคนเป็นเด็กสองคนนะคะ
คือณตอนที่หลบอยู่แล้วเนี่ยยังได้ยินเสียงปืนเขาไหมคะ
คือพอพอเราหลบปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเหมือนเหมือนเขาเข้ามาเลยนะคะตอนนั้นน่ะ
เข้ามาคือมันมีมันมีช่องช่องตรงประตูข้างล่างอะมีเหมือนช่องไฟอะมันมองเห็นค่ะคิดว่าใช่คือปุ๊บเขาเข้ามาตรงนั้นเลย
เพราะว่าเห็นเจ้าหน้าที่เขากลัวแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยเอาฉากอะไรมาบังไว้ค่ะคือกลัวผู้ร้ายจะเห็นนะ
ก็เลยเอามากั้น คือเราคิดว่าเขาเริ่มเข้ามาตรงนั้นตั้งแต่เริ่มเริ่มแรก ๆ เลยอะค่ะเดิน เหมือนได้ยินเสียงอะค่ะ ค่ะ
ได้ยินเสียงไปได้ยินเสียงเสียงเดิน

ได้ยินเสียงแบบตะโกนหาพูดหรืออะไรไหมคะ
ตัวเองไม่ได้ยินนะคะหรือว่าอยู่ในหรือไม่รู้ตอนตัวเองไม่ได้ยิน
คือตรงที่คุณนุษย์บอกเนี่ยตรงที่ต้องหาช่องมาปิดเนี่ยคือประตูเวลามันเปิดปิดแค่นี้มันก็จะมีช่องที่มันใช่ไหมคะ
เป็นช่องไฟของประตูคือประตูเหมือนประตูห้องน้ำแล้วมันจะมีช่องข้างล่างที่มองเห็น

ไม่มีเสียงตะโกนเรียกใครไม่มีเสียงไม่มีเสียงตะโกนด่าไม่มีเสียงใดๆที่เป็นเสียงพูดเลย ค่ะ ตัวเองไม่ได้ยินนะคะ แต่

ทีนี้พอไปหลบอยู่ตรงนั้น
จำได้ไหมคะว่าเวลาที่เข้าไปตรงนั้นเนี่ยตั้งแต่กี่โมงคะ
น่าจะประมาณห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ

เดี๋ยวฉันกลับมาในรายละเอียดเดี๋ยว
ถามอะไรมากได้แค่ไหนนะคะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาที่คุณหนึ่งด้วย
คุณหนึ่งค่ะคุณหนึ่งคือคนที่เผชิญเหตุระหว่างทาง
ก่อนที่เขาจะไปถึงที่ห้างเทอร์มินอลใช่ไหมคะ

แต่เราไม่ใช่อยู่ดีเราเป็นพี่วินมาตั้งนานแล้ว
เพิ่งจะมาเป็นพี่วินจังหวะนั้นพอดีใช่ไหมคะ

แล้วพี่ทำมาหารับประทานอะไรมาก่อน
แต่ก่อนแต่ก่อนก็ ขอบคุณผู้การด้วย

ผู้การพันเอก

เอาขึ้นมาอ่านได้เลยเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด

ตัดตัดได้ไหมนี่ พูดผิดแล้วนี่

อันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ ผู้การด้วยที่สั่งสอนมาผู้กองสั่งสอนมาตั้งแต่ ทุกสายงาน
ที่เคยทำงานอยู่ภาคใต้มา
พี่ไปทำอะไรอยู่ที่ภาคใต้คะตอนแรกน่ะ
ก็เป็นอาสาสมัครทหารผ่าน
เคยไปทำงานอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มาอยู่ที่โคราช
แล้วก็จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นเราเป็นพี่วินอยู่ใช่ไหมคะ
เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างที่เราเผชิญเหตุ

ตอนนั้นได้ยินเรื่องราวเนี่ยจากไหนคะ

แกบอกว่าให้ไปแบบว่าให้เอานักเรียนออกก่อนช่วงที่จุดเกิดเหตุ
คือเดี๋ยวนะตรงที่ตรงที่คุณหนึ่งอยู่เนี่ยนะคะคือเป็นวินเป็นวินที่คุณหนึ่งอยู่

อ่าห่างจากโรงเรียนประมาณสักครึ่งโลนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
แล้วยังไงทำไมตำรวจถึงมาให้เราช่วย

แกคนเดียวกลัวทำไม่ไหว
ลองดูสังเกตการดูว่าแกทำไหวไหม
เลยลงไปช่วยสักครั้ง

พี่ก็ มาคนเดียวพี่ก็กรกฎนะ

คือตอนที่มาเนี่ยแกมาแล้วก็มาขอความช่วยเหลือไหม

มาจับจับจับแล้วก็บอกว่าพี่วินยังไงก็ช่วยผมหน่อยนะ
ก็ไล่นักเรียนเข้าไปในที่ปลอดภัยหน่อย
ตอนนั้นแกเล่าไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น

ได้ยินเสียงปืนอยู่ข้างในวัด
คือมันตรงจุดที่เราอยู่ได้ยินถึงใช่ไหมครับ

แล้วรู้ไหมคะว่าเรื่องมันใหญ่แค่ไหน

ไม่ทราบครับว่าเนื้อเสียงมันทัดอย่างนี้

แล้วทีนี้เลยเขาบอกว่าเอ้ายิงกันนี่ว่ะ
ผมผมว่า ถ้ายิงกันแล้วก็ไม่ใช่แล้ว
อ่าตอนที่บอกว่ายิงกันเนี่ยคือตอนที่ตำรวจมาถึง
หรือว่ารู้ก่อนแล้วก่อนตำรวจมาถึงคะ
ได้ยินได้ยินเสียงก่อนแต่ทีนี้พี่พี่กรกฎวิ่งมาอ่า
ถามว่าไงกับน้องช่วยกันนักเรียนด้วยนะ
เพราะช่วงนั้นนักเรียนเลิกเลิกพอดี
ซึ่งตอนนั้นนักเรียนออกมานอกโรงเรียนเยอะหรือยังคะ

แล้วตอนที่ตำรวจคุณกรกฎมาถึงเนี่ยทำอะไรบ้างคะ
แกก็เอายางมากั้น กั้นทางไว้ไม่ให้ ผู้เกิดเหตุก่อเหตุมามาทัน
คือเอายางรถมาเรียงไว้คือกั้นทางไม่ไม่ให้ไปได้อะใช่ไหมคะ

แล้วก็บอกว่ายังไงก็อย่าให้นักเรียนออกมานะ
แกก็บอกทีนี้เลยกาดมาทีนี้
เขายิงยิงออกมาออกข้างนอกเลยโดนขาแก

แล้วก็วิธีนั้นก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วผมล็อกคอล็อกอะไรล็อกนั่นน่ะแกมาล็อกเอวแก ลากลากแกออกมา

ดูลักษณะเขาจะเปิดทางจะไปอย่างเดียว

รอดูสถานการณ์ของแกก่อนว่าแกเป็นไง
เลยผมเลยว่าพี่ตำรวจโดนยิงได้เลยนี่
คือเราเห็นมาอันนี้ถามได้ไหมคุณหมอ
ถามแบบรายละเอียดถึง ภาพ คือ ลอง ถามดูก่อนก็ได้ครับ
คือเราเห็นเขามาตั้งแต่ไกลเลยใช่ไหมคะ
เห็นเห็นเขายิงมาแล้ว
แล้วพี่กรกฎวิ่งออกมาวิ่งไม่ทัน

คือเหมือนกับเขาขับรถมาแล้วก็มาตามทางใช่ไหม
เหมือนกับภาพเหมือนกับข่าวที่รายงานใช่ไหมคะ
แล้วตอนนั้นพอเห็นตำรวจถูกยิงแล้วเนี่ย

วิ่งไปช่วยแกเลย ตอนนั้นตอนนั้นคนร้ายเนี่ยมีท่าทีที่จะลงมาซ้ำไหมคะ ไม่

ขับไปอย่างเดียวแต่เขากาดยิงเปิดทางมาเลย
ทีนี้พอตอนลงไปเนี่ยก็ช่วยกัน
ช่วยกันพยุงแกขึ้นมาสองคน

คือจังหวะที่ตอนที่เราไปไปช่วยตำรวจเนี่ยนะคะ

ได้ทันแบบเหมือนคือมันอาจจะสัญชาติยานนะ

เราได้มองไหมว่าเขาหันกลับมาซ้ำไหม
คือขออนุญาตนะคะคือถ้าไม่ได้บอกนะคุณหมอ

ถ้าเขาเห็นว่ามีคนมาช่วย
แล้วเขาจะมาเหมือนกับทำร้ายคนที่มาช่วยด้วยนะ

จะลงมายิงเหมือนอยู่ในวัดนี้นะ

ผมเลยพาแกออกมาก่อนออกมาจากนั้นก่อน

ยิงต่างคนต่างกลัวเลยพาลากแกไป

ผมบอกว่าพี่ขาเจ็บไหมนี่
น้องเอาเสื้อพี่ถอดขันชะน็อกให้พี่เถอะ ห้ามเลือดชั่วคราวนะครับ
แบบว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่เคยเรียนมาเนี่ย เราดีนะเราก็ได้เรียนมานะ
ยังมีเวลาตั้งสติช่วยกันนะคะ แกก็ช่วยบอกด้วยเลยว่าทำยังไง
อืมหน้าแกซีดหมดแล้ว
ทีนี้ค่ะจากเอาเอาเท่านี้ก่อนเนี่ยนะคะ
คุณหมอคือการที่
ตั้งคำถามลำบากนะคะ กลัวกลัวกระทบ ครับ ครับ
การที่เราให้ผู้รอดชีวิตหรือผู้ที่ประสบเหตุมาเล่าให้ฟัง

ว่าตอนนั้นผ่านมาได้ยังไงอย่างนี้โอเคไหม

เมื่อกี้ผมฟังดูนะครับพี่จอมขวัญตั้งคำถามได้ค่อนข้างดีเลย

เพราะว่าเริ่มมาเนี่ยคุณนุษย์เองก็บอกแล้วว่า

นะครับคือถ้าเกิดในกรณีที่

หรือว่าไม่อยากกลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีกแล้ว
การที่เราตั้งคำถามโอกาสที่จะทำให้
เขารู้สึกว่าตัวเองกลับไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมันจะมากขึ้น

แต่ว่าพี่นุษย์เนี่ยก็รู้สึกโอเคตั้งแต่แรกแล้วและยินดีที่จะแชร์
บางครั้งถ้าเกิดเขายินดีที่จะแชร์
รู้สึกว่าระบายได้อธิบายอารมณ์โดยที่ตัวเองรู้สึกอยู่
บางครั้งก็อาจจะทำให้ความรู้สึกมันเบาบางลง
ไม่ใช่ว่าเราต้องห้ามถามทุกกรณีนะครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดคนที่เขาประสบเหตุเขาอยากเล่า
เขารู้สึกว่าการเล่าจะช่วยทำให้เขาผ่อนคลายมากขึ้น
แล้วมีคนที่ตั้งใจรับฟังอย่างนี้ครับนั่งกันอยู่สามคน

มีคนที่เห็นอกเห็นใจฉันอยู่ทำได้นะครับ
อย่างที่สองวิธีการตั้งคำถามของพี่จอมขวัญ
เราตั้งในแง่มุมของที่โชว์ด้านการมีสติ

เราได้โชว์แง่มุมการมีสติเช่นปิดไฟปิดเสียงใช่ไหมครับ
มีการสังเกตสังการด้วยว่ามีช่องอยู่นะ

ตรงนี้ครับเป็นองค์ความรู้ที่ประชาชนควรได้รับ

ทุกคนมีสติอยู่ในนั้นไม่มีใครโวยวาย
แม้จะมีเด็กอยู่แต่ว่าเด็กก็ไม่ได้มีการโวยวายถูกไหมครับ
ทุกคนมีสติ ตรงนี้ยิ่งยิ่งดีใหญ่เลยครับ

ตรงนี้คือการการเอาฮีโร่มาให้เห็นว่า
มันมีฮีโร่ใครก็เป็นฮีโร่ได้ครับ
เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานอยู่ภาคใต้

การถามแน่นอนครับถ้าเราถามในมุม
ที่ไปสร้างตัวตนให้ให้ผู้ก่อเหตุ

การสร้างเรื่องราวของฮีโร่ที่นั่งอยู่ตรงนี้
การสร้างเรื่องราวของคนที่มีสติที่อยู่ตรงนี้

คือจริงแล้วอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เอาอย่างนี้
สมมุติเราเราพูดถึงเฉพาะกลุ่มคนที่ประสบเหตุก่อนนะคะอ่า
ไม่ว่าจะบาดเจ็บหรือว่ารอดชีวิตมาได้

ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องได้รับการเยียวยา

คือบางคนอาจจะเยียวยาตัวเองด้วยการระบาย
หรืออาจจะเหมือนกับเขาเรียกอะไรแชร์ประสบการณ์พูดถึงประสบการณ์
หรือบางคนอาจจะเยียวยาตัวเองด้วยวิธีการที่

ได้รับการดูแลเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกัน
บุคลิกลักษณะนิสัยนะครับพื้นฐานทางอารมณ์เดิม

เพราะฉะนั้นวิธีการแต่ละวิธี

นะครับเราอาจจะมีวิธีตรงกลางเป็นแนวคิดตรงกลางตามตำรา

จิตแพทย์ลงไปนักจิตวิทยาลงไปไปทำงานเนี่ย

ว่าแต่ละคนเขามีวิธีการจัดการยังไงบ้าง
เราคงไม่ไปเปลี่ยนวิธีการจัดการของเขา
ถ้าเขารู้สึกว่าการระบายออกได้เล่าให้ใครสักคนฟัง
แล้วทำให้ความรู้สึกเขาเบาบางลง อารมณ์ดีขึ้น

แต่ว่าเราต้องมั่นใจว่าที่เราอยากรู้
ไม่ใช่เพราะเราอยากรู้เลยให้เขาเล่า
แต่ว่าเขาเล่าแล้วมันมีประโยชน์ต่อประชาชน

นี่คือนี่คือเป้าหมายหลักในการที่จะให้คนคนหนึ่ง
เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ
แต่ก็อย่างว่านะคะก่อนจบรายการ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ก็จะเป็นเรื่องคุณนุษย์นี่แหละนะคะเพราะว่า
การใช้ เวลาอยู่ในพื้นที่แคบ
ด้วยสภาพข้างนอกที่ไม่รู้ ไม่เห็น ของจริง
แต่ได้รู้จากข่าวซึ่งมันเยอะมากเนี่ยนะคะ
ที่อยู่ในมือถือกับบางครั้งเนี่ยเอ๊ะทำไมบางอย่างมันได้ยินเองกับหูเนี่ยนะคะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าคนตรงนั้นเนี่ยทุกคนจะสามารถจัดการตัวเอง
แล้วก็ผ่านมาได้แบบนี้ได้มากแค่ไหนนะคะคุณนุษย์เป็นตัวอย่างหนึ่งตรงนั้น
พี่หนึ่งก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของฮีโร่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ
ที่ที่ฉันเคยบอกคุณผู้ชมว่าในคืนนั้นเนี่ยดิฉันไม่ได้เป็นแค่นักข่าว
ที่ก็ตามข่าวแบบพี่น้องนักข่าวเท่านั้นนะคะ

ซึ่งท่านนั้นก็ผ่านมาโดยการใช้สติเช่นเดียวกันสักครู่ค่ะ
มาคุยกับคุณนุษย์ต่อนะคะคุณนุษย์ค่ะตอนที่อยู่ตอนนั้นเราอยู่ตั้งแต่ประมาณห้าหกโมงเย็นนะคะ
เอาจริงนะตอนนั้นคิดไหมคะว่าจะคิดเผื่อใจไว้ไหมคะว่าเราต้องเตรียมตัวอยู่ในนั้นนานแค่ไหนคะ
ตอนที่เข้าไปครั้งแรกเราก็คิดว่าคงไม่รุนแรงมาก
แล้วก็คิดว่าสักสองสามทุ่มสองสามชั่วโมง คิดว่าน่าจะโอเค
ก็เจ้าหน้าที่ที่นั่งข้างหน้าค่ะเขาก็เหมือนเขาแชทเขาอะไร
เราก็เข้าใจว่าเขาคงประสาน แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็รอ
แต่พอมันสักพักเราก็ไม่ได้ดูเวลาค่ะ
แต่เริ่มเริ่มดูคิดว่าน่าจะสักสี่ทุ่มไม่แน่ใจประมาณนี้ไหม
คือเราเริ่มรู้สึก เอ๊ะมันนานมันนานเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกับน้องที่อยู่ติดกันแล้วว่าถ้าต้องอยู่ถึงเช้าเราจะเป็นยังไง
อะไรอย่างเงี้ยยังพูดกับน้องนะคะว่าเริ่มนานแล้วเนอะทำไม
ที่เขาบอกผู้ร้ายคนเดียวทำไมเขายังจับไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มดูไลน์ค่ะก็ดูไลน์แล้วก็ดูเพื่อนก็คุย
เพื่อนในกลุ่มก็คุยค่ะคือคือตัวเองเป็นพยาบาล
เพื่อนเพื่อนกลุ่มพยาบาลที่โคราชกลุ่มเล็กแล้วก็มีพยาบาลที่ที่ขอนแก่นศรีนครินทร์
เขาก็ถามใครติดอยู่ในนั้นบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เริ่มบอกเพื่อนตอนแรกเราคือจะเป็นคนไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อะค่ะ
แล้วก็เริ่มบอกเพื่อนว่าเราติดอยู่ในนั้นแล้วก็มันมีเสียงพอ
เสียงปืนมันจะมันดังมาหลายช่วงแล้วแล้วมันเหมือนมีเสียงฟู้ของแอร์ค่ะ
มีมีเสียงแอร์เราก็เลยกลัวไม่ใช่โทษเราเข้าใจว่าเป็นเสียงแก๊สไหม
ที่เราเริ่มบอกเพื่อนนะคะเพราะว่าเรากลัวว่าแก๊สจะระเบิดหรือว่าไฟจะไหม้
เราได้โทษนะคะเราได้ยินเสียงจากข้างในห้องหรือเราเราไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนคะ
คือที่บอกว่ามีการเดินแล้วมันก็มีการยิงกันเป็นระยะค่ะ
คือพอหลังจากเสียงปืนยิงมันมีเสียงฟู้ซึ่งเราเข้าใจว่า
เรารู้ว่าในนั้นมันเป็นฟู้ดอาจจะมีท่อแก๊สโดนยิงอะไรหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ความเข้าใจของเราแล้วก็คุยกันกับน้องว่ากลิ่นแก๊สไหมกลิ่นแก๊สไหม
ก็เลยเริ่มคิดว่าต้องขอความช่วยเหลือเราก็ต้องเริ่มว่าขอความช่วยเหลือด้วย
ไม่ใช่รอแต่คนที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่คิดว่ามันน่าจะรุนแรงแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มดูดูไลน์ดูข้อมูล แล้วก็เริ่มบอกเพื่อนว่าเราเราขอความช่วยเหลือ
ว่าให้เขาประสานเรื่องปิดแก๊สหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นคือเริ่มเริ่มที่จะบอกเพื่อนแล้วเพื่อนก็ให้ข้อมูลมาว่าให้แจ้งกองปราบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือตัวเองจะเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้โซเชียลเยอะมาก
แล้วก็จะกังวลคือเป็นคนชอบดูทีวีนะคะของไทยรัฐเนี่ยคือจะดูแล้วเราจะเห็นว่า
เวลาเขาให้ข้อมูลค่อนข้างละเอียดแล้วมันเร็ว
ทีนี้เราก็กลัวใจหนึ่งเราก็กลัวค่ะว่า ข้อมูลที่เราให้มันจะมีผลผลกลับมากับเราเร็วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ซึ่งซึ่งตอนนั้นตัวเองยังไม่รู้เลยนะคะว่าเขาบอกว่าคนร้ายอะถ่ายขึ้นเฟซแล้วแบบออนเฟซแล้วแบบดูเฟซตัวเองตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็กลัวค่ะว่าการให้ข้อมูลออกไปมันจะมีผลกระทบกับเราไหมว่าคนร้ายจะอยู่
ว่าเรารู้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเพราะเรารู้เขาอยู่อยู่บริเวณนั้นตลอดเวลาค่อนข้างค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
หมอคะถ้าถามสถานการณ์สถานการณ์ที่ได้ยินเสียงได้คาดว่าเห็นภาพอะไรอย่างนี้ถามได้ไหม
ครับผมคิดว่าถ้าเกิดคุณนุชคุณนุชพร้อมไหมล่ะครับ ถ้าเกิด ได้ได้
เราเป็นคือคืออย่างที่บอกไปตอนเบรกนะครับ คือเรา เอ่อถ้าเกิดคนที่เราถามเนี่ยเขาพร้อม แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราอยากแชร์ในความเข้มแข็งนะครับ
เพิ่งทราบด้วยเมื่อกี้ว่าเป็นคุณ พยาบาลด้วยนะ ครับ แล้วก็ความเข้มแข็งแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้นะครับพี่จอมขวัญคือต้องมีทั้งสติและความเข้มแข็งคุณพยาบาล
แต่ว่าเราไม่ไปสร้างข้อมูลให้ให้ผู้ต้องผู้ผู้กระทำเนี่ยเขามีตัวตนใหม่ แต่ว่าเราดูว่าคนอย่างเงี้ยเข้มแข็งเราจะเลียนแบบความเข้มแข็งเขาได้ยังไง
คืออย่างนี้ค่ะตอนตอนที่มีรายงานข่าวเนี่ยนะคะคือก็คือคืออาจจะไม่คืออาจจะไม่ได้มีความชัดเจนว่ามีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ในกี่รอบ หรือว่าเสียงปืนที่ได้ยินเป็นเสียงปืนปะทะกันหรือว่าเป็นเสียง ปืนที่มันมันถูกยิงขึ้นมาจากอะไรเนี่ยนะ คะ ครับใช่ ใช่
แต่คนในเนี่ยเท่าที่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่หลายรอบไหมคะสำหรับคนซึ่งอยู่ข้ามคืน
คิดว่า คือยิงเรื่อยๆเนี่ยคือคือในส่วนที่ตัวเองอยู่อะคือมันใกล้มากแล้วค่อนข้าง ค่อนข้างบ่อยกว่าที่อื่นแต่ว่าเสียงที่ไกลๆก็คือคิดว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันคือมันก็เรื่อยๆอะค่ะนอกจากบางระยะที่มันห่างหน่อยอาจจะสัก ไม่รู้ว่าถึงครึ่งชั่วโมงไหมนะคะ แต่แต่คือบ่อยแล้วแต่ละรอบนี่แบบ ค่อนข้างแบบถี่ๆค่อนข้างเยอะ ค่ะ ตอน
เราได้ยินเสียงปืนเนี่ยนะคะเราได้ยินเสียงพูดของคนหรือเสียงตะโกนระหว่างคนอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ ช่วงช่วงกลางคืนยังไม่มีแต่ว่าที่ที่เคยเล่าว่ามีเสียงเพลง ตอนแรกตัวเองยังคิดว่าเป็นเสียงเพลงของห้างอะค่ะเขาเพิ่งมารู้ทีหลังว่าว่าเขาเขาเปิดเพลงเวลาเขาเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินชัดค่ะ ซึ่งเราได้ยินเอง ตั้งแต่ ตอนประมาณสักกี่ทุ่มคะ คิดว่าช่วงแรกๆก็ได้
ยินนะคะที่บอกว่าเขาเขามาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพลงจากเขาไงฮะคิดว่าเป็นของเพลงของห้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นระยะระยะอ่า ตอน ตอนที่เรารู้สึกว่าเรากังวลที่สุด ที่เรากังวลที่สุดนะคะในตลอดข้ามคืนน่ะเป็นช่วงเป็นช่วงไหนคะ
ที่ตอนที่แก๊สที่บอกว่าเหมือนยิงเสร็จแล้วได้ยินเสียงฟูคือเริ่มกังวลมากเพราะก่อนหน้านั้นคิดว่าคงไม่รุนแรงหรอกคงแป๊บเดียวเดี๋ยวเราคงจะออกไปได้อะไรอย่างนี้แต่พอมีเสียงแก๊สกลัวว่าจะมีแก๊สระเบิดหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็พอหลังจากนั้นสักพักค่ะเราเริ่มรู้สึกว่าเหมือนจะเที่ยงคืนหรืออะไรไม่รู้

ก็จะเป็นการส่งตรงไปที่กองปราบเองด้วยนะคะซึ่งการสื่อสารตรงนั้นเนี่ยก็ก็จะมีวิธีการสื่อสารที่ต้องต้องเช็คกันอะเหมือนกับแม้กระทั่งข้างนอกนะคะเจ้าที่ก็ยังต้องเช็คว่านี่คือการส่งมาจากคนในจริงไหมหรือว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนใช้เครื่องนี้เพื่อส่ง อ่าตรงตรงนี้ตัวเองก็เริ่มหลังๆเริ่มรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะ คิดว่าตำรวจคงจะกลัวว่าผู้ร้าย

ยังไม่อยู่ในนิยามนี้นะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่นะคุณหมอเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาก็เนี่ยค่ะ ขอต่ออีกหนึ่งสายนะคะคืออยู่ใกล้กันกับคุณนุชเลยนะคะแล้วก็อันนี้สามารถบอกได้นะคะเพราะว่าพอสถานการณ์ผ่านไปแล้วคือจังหวะที่มีข่าวออกมาว่า มีการเริ่ม ทยอยเอาผู้รอดชีวิตที่หลบที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆออกแล้วมันเหลือแค่ชั้นใต้ดิน แล้วพี่สาวเพื่อนของดิฉันเนี่ยค่ะก็อยู่ซึ่งก็
อีกหนึ่งท่านนะคะคุณสุทธินีจารุกำเนิดกนกนะคะจริงๆดิฉันไม่ได้เรียกชื่อนี้กันหรอกนะคะเป็นพี่สาวของเพื่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณสุทธินี
สวัสดีค่ะขวัญ ค่ะเอ่อเอางี้ค่ะ เอ่อเราขอตัดมาในเวลาที่คนในตรงบริเวณนั้นนะคะที่ได้ข่าวว่า
อยู่ชั้นล่างสุดซึ่งเป็นชั้นที่เราติดอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็มีข่าวว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ตรง

ก็คือเขาจะเหมือนแชร์ผนังกันค่ะค่ะก็จะอยู่ในนั้นประมาณสิบกว่าคนแต่ว่าในห้อง

มันกระชับคือหลังจากประมาณสี่ทุ่มครึ่งที่ว่า เหมือนเสียงปืนมันจะดังมากมาก
แล้วก็ใกล้เรารู้แล้วแหละว่าเขาคงลงมาประมาณชั้นนี้แล้วแหละ
อืมก็คือเราก็ต้องคือคืออย่างเดียวที่ที่อยู่กับเราได้ก็คิดว่า
ที่ที่รู้สึกก็คือสติอะค่ะแต่คือหลังจากนั้นปุ๊บก็จะมีข่าวเข้ามา
น้องไลน์มาว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นหรืออะไรนั้นแล้วแต่เราก็รู้แหละว่าเขาคงอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าข่าวว่าเคลียร์ขึ้นไปจากชั้นจีขึ้นไปหมดแล้ว ค่ะ
ก็คือก็เริ่มระวังระวังตัวขึ้นค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยในห้องเริ่มอย่างนี้นะคะคือในห้องเนี่ยพอมัน
คือเชื่อว่าโทรศัพท์ในมือทุกคนคงจะต้องตลอดเวลานะคะ
พอมันเริ่มมีข่าวแล้วมันเผอิญว่ามันได้ยินเสียงเสียงปืนใกล้เข้ามาด้วยตอนนั้นเนี่ย
รู้สึกว่าแต่ละคนมีปฏิกิริยาต่างออกไปไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่จริงในห้องเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยเช็คโทรศัพท์กันเยอะ
แล้วก็มีที่เป็นแขกเนี่ย
ก็จะประมาณสองสามคนค่ะ

เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมาว่าจะต้องมาติดอยู่ในสถานการณ์
เครื่องหนึ่งนี่ก็คือแบตหมดไปแล้ว
อีกเครื่องก็คือเหลือน้อยก็คือเอาไว้ติดต่อกับทางบ้าน

ตลอดถ้าเรานับตั้งแต่ตอนที่พี่ฮั้วเข้าไปติดอยู่เนี่ยนะ
แล้วก็ตลอดจนข้ามคืนกว่าจะได้ออกมาเนี่ย
เวลาไหนที่เรารู้สึกว่าตอนนั้นเราหวั่นไหวที่สุดบ้างคะ
น่าจะช่วงที่ยิงถี่มากที่สี่ทุ่มครึ่งนั่นนะคะ

เหมือนยิงยิงโต้ตอบกัน
เราก็คิดว่าช่วงนั้นถ้าพ้นไปได้น่าจะพระเด็จศึกหรืออะไรแล้ว
แต่ก็ยังเงียบต่อก็คือยาวไปจนถึงช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืน
แล้วประมาณตีหนึ่งพี่ก็ได้ยินเสียงปืนอีกล็อตหนึ่ง
แต่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สวนกันแล้ว
ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมีเขาทำอะไรในอีกฝั่งหนึ่งหรือไง
ว่าเราก็ได้รับการเตือนมาว่า
อาจจะมีระเบิดที่ติดตัวเขา
เราก็ต้องเริ่มดูแล้วว่าเรื่องแก๊สเรื่องไฟจะ

สัญญาณว่ามีแก๊สมีไฟอะไรปุ๊บเนี่ยเราควรจะต้องหาทางมุฟตัวเองออกไปจากห้องนี้หรือเปล่า ค่ะ ค่ะ พี่โอคะ
คือคิดว่าถ้าสมมุติเราเราสรุปบทเรียนของตัวเราเองเนี่ยนะคะ
พี่หัวคิดว่าวันคืนนั้นเนี่ยคืนนั้นที่ผ่านมาได้ตั้งแต่ค่ำ
จนกระทั่งถึงค่อนคืน
เราผ่านมาโดยใช้วิธีไหนที่ที่อยู่และผ่านมาได้ขนาดนี้คะ
แล้วจนมาเล่าให้เราฟังได้แบบนี้ค่ะ
นั่นก็คือมีมีฝึกเจริญสติไว้อยู่
เราตรงนั้นช่วยได้เยอะมาก
ก็คืออยู่กับปัจจุบันขณะที่สุด
เพราะว่ามันเป็นอย่างเดียวเนี่ยที่เราคุมตัวเองได้ก็คือ
ความรู้สึกตัวของเราที่เราอยู่ตรงนั้น
อย่าไปคิดปรุงแต่งว่ามันจะเป็นอะไรยังไง
เพราะว่าการคิดเนี่ยบางทีเราทำให้เกิดความกลัวมากขึ้น
แล้วเราถ้าเราไปติดอยู่กับตรงนั้นปุ๊บเนี่ย
เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราเราจะลนเราจะแพนิคทำอะไรไม่ได้
ก็คือขอให้ตื่นตัวแต่อย่าตื่นกลัวค่ะ ค่ะ ซึ่ง
จนถึงนะตอนนี้ยังไงต้องคือแน่นอนอาจจะบอกว่า
ยินดีด้วยที่เรารอดชีวิตมาแล้วก็สภาพด้วยสภาพจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ
แต่ว่าแน่นอนมันคือมันคือเหตุการณ์ร้ายจริงที่เราประสบร่วมกัน

จริงก็เป็นเหตุการณ์ร้ายของประเทศเลย
ยังไงเราคุยกันสั้นตอนนี้ขอบคุณพี่หัวตอนนี้ก่อนนะคะ

นี่แหละค่ะเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเราเราเราเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในครอบครัวนะคะ
แต่ว่าเราแค่รู้จักณวันนั้นคนนอกพี่นุษย์
คนนอกนี่จะคนละแบบใช่ไหมคุณหมอเราจะรู้สึกคนละอย่างเลย
คนนอกเนี่ยแม้แต่แม้แต่บุคลากรทางการแพทย์เองก็ยังรู้สึกกังวลว่าข้างในจะเกิดอะไรขึ้น
ส่วนส่วนของตัวเองนะคะในกลุ่มอะค่ะเก้าคน
พี่ค่อนข้างแบบเหมือนเหมือนภูมิใจอะค่ะว่ากลุ่มเราอะ
พี่ว่ามันน่าจะเป็นเหมือนพลังสามัคคีเนาะ
คือทุกคนเงียบทุกคนมีสติของตัวเองว่า
พี่เห็นนะว่าเขาติดพยายามติดต่อเพื่อสื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เงียบกันทุกคน
แล้วก็ มีมีเจ้าหน้าที่ที่เขานั่งข้างหน้าตรงใกล้ประตูอะค่ะ
ตอนนั้นพี่คิดถ้ามีใครเป็นหวัดคงจะแย่อะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็ไอจริงแล้วคุณแม่เด็กเขาก็โอบเจ้าหน้าที่คนนี้โอบไว้แน่น
เพื่อไม่ให้เสียงไอมันดังซึ่งซึ่งบ่อยอันนี้
แล้วก็ความรู้สึกของพี่คือคุณแม่เนี่ยเขาดูแลลูกดีมาก
คือเด็กน้องสองคนจะนิ่งมาก
คือน้องผู้หญิงก็บางทีเขาก็ดูไลน์ดูแชทเหมือนเขาเล่นอะไรไม่รู้อะ
แต่หน้าจอเขาก็จะไม่สว่างมากนะคะ
เด็กผู้ชายก็จะนอนแบบคือคือไม่โวยไม่ร้องไม่อะไรอะค่ะนิ่งมากแล้วก็
แต่ว่าน้องที่อยู่ติดกับพี่อะค่ะคือเขาจะกลัวคือเป็นคนขี้คงจะเป็นคนขี้กลัวค่ะ
คือถือมือถือคือโทรศัพท์เขามันจะเหมือนมีข้อความเข้าตลอด
ก็เลยถามว่าน้องใครเหรออะไรอย่างนี้น้องปิดไว้ก่อนไหม
เขาถือแล้วมือเขาจะสั่นมากค่ะ
แล้วเราก็เลยเอาน้องมาโอบไว้ให้กำลังใจเขาอะค่ะ
แล้วเวลาแบบที่เสียงเสียงปืนมันดังมากเราก็จะหลบด้วยกัน
แล้วก็กอดเขาไว้แบบก้มต่ำค่ะ
เสียงค่ะ ตอนเอาเขามากอดไว้แล้วเราอะคะตอนนั้นอะ
ก็ก็กลัวมากเหมือนกันคือกลัวมากอะค่ะ
แต่ว่าคือไม่รู้เราก็ยังมีความรู้สึกว่า
เหมือนน้องเขาอ่อนแอกว่าเราอะค่ะเราก็ต้องให้กำลังใจเขาอย่างนี้ค่ะ

ไม่ใช่ไม่กลัวใช่คือใช่คือไม่ใช่ไม่กลัวเหมือนกัน

ไม่ใช่ไม่กลัวเคยประสบเหตุมาแล้วใช่ไหมคะ

แต่ว่าคือตอนนั้นเนี่ยค่ะนี่คือสภาพจิตใจที่จริงแล้ว

ให้คุณหมอปิดท้ายไม่เกินหนึ่งนาที

ฮีโร่ไม่ต้องกล้ามใหญ่ไม่ไม่ต้องใส่ผ้าคลุมนะครับ

คือพอถึงเวลาแล้วเนี่ยทุกคนที่มีสภาพจิตใจดีนะครับ
กลัวแน่นอนเรากลัวครับ แต่เราช่วยเหลือคนอื่น

และพลังของคนที่เป็นฮีโร่พลังของคนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน

พวกนี้นะครับสุดท้ายจะทำลายความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคม
และสุดท้ายคนที่ก่อเหตุแบบนี้จะไม่มีตัวตนอยู่
เพราะว่าตัวตนแบบฮีโร่แบบนี้มาทดแทน
แล้วคนจะจำภาพนี้ไม่จำสิ่งที่ร้ายๆครับ
คุณผู้ชมคะจริงแล้วการ รักษาเยียวยาสภาพจิตใจนะ
มีหลายลักษณะนะคะซึ่งแน่นอนผู้เชี่ยวชาญก็คือต้องเป็นกรมสุขภาพจิตนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วถ้าเราจะได้ฟังแบบที่นั่งคุยกันแบบนี้
เราจะเห็นได้ว่าความเข้มแข็งยังอยู่ในความกลัว

วันนี้หมดเวลาของเราแล้วยังไงขอบคุณทุกท่านที่เต็มใจมาเล่าให้ฟัง
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณหมอค่ะ ขอบคุณครับ